บอกไปนะคะก็หมอดูหมอดังก็เริ่มมาทักทายดวงดาราค่ะ

ตั้งแต่เดือนตุลาคมไปเนี่ยค่ะ

โป๊ปกับเบลล่านี่เขาบอกเขาไม่รู้จักดารานะโป๊ปเบลล่าเออ คือเขาดูตาม คุณหมอ

พี่เบิร์ดจะเป็นอย่างไรไปฟังอาจารย์โจ๊ะไลฟ์โค้ชเปิดใจกันเลยค่ะ

เอ่องานในวงการเนี่ยมันจะโดดเด่นขึ้น
พี่อ้ำพี่เบิร์ตเนี่ยแหละคะมีเหตุอะไรไหมเอ่ย
คุณอ้ำคุณเบิร์ตตามดวงก็ยังปกติดี
นะครับคุณคุณอ้ำเนี่ยอาจจะมีผลงานกลับมาโดดเด่น

คือเรื่องของสุขภาพเรื่องของระบบช่องท้อง
ส่วนพี่เบิร์ตดวงดวงนี้
นี่เขาเรียกว่าอมตะนิรันดร์กาลอยู่แล้ว นะฮะ
ก็ดีขึ้นแล้วก็มีผลงานเพลงน่าจะ ดังอีกครั้งเนี่ย ค่ะ
พี่เบิร์ตจะมีคอนเสิร์ตพอดีเลยนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า คอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดนะคะ
ส่วนอ้ำก็คุณอ้ำน่าจะมีละครเรื่องใหม่นะคุณผู้ชมค่ะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะคะ
แต่ว่าที่รอติดตามไม่แพ้กันก็เรื่องของการเลิกราของคู่รัก
ที่บอกว่าโอ้โหเป็นระดับตำนานต่างช่อง
เดี๋ยวรอดูเหมือนกันนะคะว่าคำทำนายของคุณหมอจะเป็นจริงหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นไปได้ขอให้ไม่จริงแล้วกัน
ข้อนี้เนาะอยากให้รักกันไปนานนะคะ